สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้สภาพอากาศในประเทศไทยยังคงร้อนสลับฝนนะคะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยแปดโมงเช้าแดดเปรี้ยงแล้วค่ะ
แดดแรงลากยาวไปจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ
ก่อนที่ฝนจะตั้งเขาฝนเนี่ยจะเน้นตกนะคะในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ยังคงพบฝนตกอยู่ค่ะคุณผู้ชมร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ตกหนักบางพื้นที่ด้วยนะคะทำให้มีอากาศชื้นสูงอุณหภูมิสบายๆค่ะ
ไม่ร้อนมาก ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศร้อนมากกว่าฝน
ตกประมาณร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิเนี่ยรู้สึกร้อน สี่สิบ องศาค่ะ
หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งคลื่นลมสงบ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนมากกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสบายๆ จุดใดมีฝนเนี่ยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครึ่งวันเช้าร้อนบ่ายเนี่ยร้อนจัดเลยค่ะคุณผู้ชม
เย็นถึงค่ำมีฝนฟ้าขนองนะคะร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับดินถล่ม
ปิดทับเส้นทางข้ามผ่านระหว่างรัฐค่ะ
นี่คือรัฐโคโลลาโดของสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชม
ดินที่ถล่มลงมาเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณที่เคยเกิดไฟป่าค่ะ
ทำให้ไม่มีดินอุ้มน้ำและนอกจากนี้นะคะต้นไม้ยังถูกไฟเผาไหม้ไปด้วย
เพราะฉะนั้นพอฝนตกลงมาหนักเนี่ยดินก็สไลด์ลงมา
ปิดเส้นทางการสัญจรนะคะสร้างผลกระทบต่อประชาชนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ